คุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งเรื่องราวนะ

แต่ก่อนที่จะมาอ่านกันผมอยากให้ดูเมนูเด็ดนี้ก่อน

ไม่ใช่น้ำมันลุงลุงพวงน้าพวงน้าพวงไม่ใช่หมูพวง ค่ะ

ไม่ต้องเหนื่อยหรอกคุณต้องเหนื่อยไปอีกนาน
เอ้าแต่จะพาไปทานหมูพวงดีกว่านับพวงเก็บไว้ก่อน
ไปกินหมูพวงหมูพวงสูตรทอดงาเฮ้ยขายอยู่ที่นครสวรรค์

ทอดหมูแต่เป็นหมูงา

เนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าผมเหนื่อยไหม
นี่ไปกินของเด็ดของทอดที่นี่ครับ
กับร้านเจลินหมูพวงสูตรทอดงา

ก็พูดสั้นพอพูดแล้วมันกระชับ

เอาแต่ว่านี่มันเป็นสูตรอร่อยจริงน้องใบตองคุณนิวนาวครับ
สืบทอดกันมานานกว่ายี่สิบปีแล้วไม่ธรรมดานะครับ
การันตีได้จากยอดขายเขาบอกว่าพอมาเปิดร้านขายนะไม่ถึงสามชั่วโมง
โอ้โห หมดครับหมูหมดเหลือแต่พวงครับ

เขาบอกว่าขายเป็นประมาณสักสามร้อยพวง
ใช้เวลาแค่ประมาณไม่ถึงสามชั่วโมง
แป๊บเดียวอะ ไวมากแล้วสูตรเด็ดเคล็ดลับ
ที่ทำให้ลูกค้านั้นติดอกติดใจ
จนขายดิบขายดีขนาดนี้นะครับ
เป็นเพราะว่าเจ้าของร้านเขาใช้ส่วนสันคอ
เป็นส่วนที่มีคุณภาพดีแล้วก็อร่อยที่สุด
นำมาหั่นแล้วก็หมักกับเครื่องปรุงรสต่าง
สูตรลับเฉพาะของคุณยายเขา
หมักเอาไว้สามสิบนาที
ไม่ต้องนานจนเกินไปเอาแค่พอดี

แล้วก็ปรุงรสให้รสชาติมันถึงรสถึงเนื้อถึงหนังถึงเนื้อของมัน
ว่าเนื้อส่วนสันคอนี้มันจะมีความนุ่ม

ในการทอดเนี่ยต้องทอดด้วยไฟปานกลางนะ
นานสัก หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นก็สุกแล้ว

คือเรื่องของเรื่องต้องบอกก่อนว่างานมันไหม้ง่ายกว่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปทอดในไฟแรงแล้วก็ทอดเอาไว้นาน

บอกว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้

ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยของหมูพวงสูตรทอดงาอย่างนี้
รรค์ตำบลปากน้ำโพอำเภอ
มืองจังหวัดนครสวรรค์ ขายเมื่อไหร่กี่โมงยังไงบ้างเนี่ย
เขาจะขายด้วยรถเข็นแบบนี้
จะเข็นมาขายตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณตีห้าครึ่ง

อย่างที่บอกนะครับควรจะรีบไปซื้อสักหน่อย
เพราะว่าช่วงสายนะครับสักเก้าโมงครึ่ง
คือถ้าเลยเก้าโมงไปจะเหลือแต่พวงไม่เหลือหมูแล้วครับ

ก็ไปสั่งข้าวเหนียวแล้วก็มาถูกับพวง

มันก็จะได้รสชาติหมูหน่อยพรุ่งนี้ค่อยกินเขาเปิดทุกวันไหม เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันไปซื้อกันได้คุณผู้ชมครับ

จะไปทำอย่างอื่นบ้างก็ได้ แม่

นี่เป็นเมนูยอดฮิตเพราะว่าหลายพื้นที่หลายจุดเนี่ยนะครับ
เขาเริ่มขายกันแล้วหมูพวงเนี่ย
คือมันขายง่ายมันเป็นพวง
เวลาย่างเวลาทอดเวลาซื้อก็หิวทานกันง่าย
พวงละสิบบาทไม่แพงด้วยนะคะ มากมายด้วย